เออนี่เซ็กซี่สถานสวงมากคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะเดี๋ยวจัดให้ดูนะคะ
ฉลองครบรอบสิบสามล้าน
Follower ของน้องใหม่ดาวิกาคนตามไปกดไลค์กันเยอะมากอยู่แล้วนะ รูปของน้องใหม่ดาวิกานะคะที่โพสต์นะคะ
ในการฉลองผู้ติดตามไอจีเธอเยอะที่สุดเลยนะคะในประเทศไทยนะคะ
อย่างที่บอกค่ะนะคะหลังจากที่สาวใหม่เขาลงภาพเซตนี้ไปนะคะ
โอ้โหเชื่อว่ายอดฟอลโล เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ สวยมากเลย
ว่ากันด้วยเรื่องยอดผู้ติดตามไอจีคนดังในบ้านเรานะคะ
อย่างที่ทราบกันตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยยอดผู้ติดตามของนางเอกตัวแม่
คุณอ้ำพัชราภาเนี่ยกับคุณใหม่ดาวิกาเขาสูสีกันอยู่ค่ะ
ซึ่งยอดผู้ติดตามของอ้ำนะคะตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด ล้านคนค่ะ
เรียกว่าก็ไล่ตามมาแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าตัวเลขจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันหรือเปล่านะคะ
แต่สาวไทยที่ฮอตที่สุดจนครองอันดับหนึ่งมียอดผู้ติดตามไอจีนะคะ
สูงที่สุดตอนนี้ก็ต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ

ซึ่งเธอมีผู้ติดตามสูงถึง ห้าสิบจุดห้า ล้านคนนะคะ
หันมาที่เราสองคนนะคะก็ยังวนเวียนอยู่ที่

วัสดีด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ฝากติดตามยอดไอจีน้ำด้วยค่ะ
รวมไปถึง แต่เอาเป็นว่าทั้งสามสาวเลยนะคุณผู้ชมนะ
ทั้งลิซ่าทั้งคุณใหม่ดาวิกาทั้งคุณอ้ำพัชรภา

เชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยจะทยอยกดไลค์แล้วก็กดเลิฟให้ตลอดนะคะ